มีอาชีพเป็นเจ้าของร้านหอยทอดค่ะ
เป็นเจ้าของร้านหอย ทอดหอยทอด

จริงๆชอบผู้ชายที่แบบมีความเป็นผู้ใหญ่

เพราะว่าเราจะได้แบบมีอะไรเกี่ยวกับธุรกิจ

แล้วที่คบกันมาไม่มีมั่งเลยหรือไงครับ

คือมันจะมีทัศนคติที่แบบไม่ตรงกันบ้าง

เขาชอบเฮฮาปาร์ตี้สนุกสนาน ตัวเขาเอง
แต่สัญญาณเขาเป็นคนเจ้าระเบียบ
ถ้ามีอาการที่แบบเขาต้องการอย่างนี้ต้องเป๊ะตามนี้เลย

โอ้ราศีตุลเขาเป็นคนมีเหตุมีผลใช้ความถูกต้องนะในการตัดสินใจ
เขาเรื่องเจรจาการพูดนี่ดีมาก
ถ้าไปอยู่ร้านน้องเขาคุณจะพูดเจรจาให้คนเข้าร้านเนี่ยร้านเขาจะเจริญรุ่งเรือง

อย่า โมโห สิ รีบ ตอบ

กลัวผู้หญิงไม่สนใจกลัวผู้หญิงไม่ชอบคนเจ้าชู้

ไม่มีความเจ้าชู้เพราะว่าเขายอมอกหักดีกว่าทำให้คนอื่นอกหักเสียใจ

ราศีมังกรมีคนมีมาดมีฟอร์ม ไปไหนก็มาดเยอะฟอร์มเยอะ

ตัวเขาเองมีวาสนา ดูจากนิ้วนางเนี่ยตำแหน่งนิ้วนางนิ้วก้อยเนี่ยอยู่ตำแหน่งที่ดี
ในมือเขาเนี่ยเส้นใจเขาดีมาก แล้วเขาเป็นคนเชื่อมั่นตัวเองมาก
แล้วเขาอาจจะโชคดีเพราะว่ามีเส้นอาทิตย์จากเนินอังคารสูงอยู่เนี่ยวิ่งมาเนี่ย
เขาจะได้รับตำแหน่งต่อไปเขาดังนะผมบอกให้

คนนี้เขาไปเรื่องเล็บเรื่องแรปเรื่องเล็บอะไรกันเนี่ยผมว่าต่อไปเขาดัง
เจ้าชู้ไหมเดี๋ยวผมต้องถามให้น้องเขาทุกคน

เจ้าชู้ไหมรวยไหมอนาคตเป็นยังไง

มีสิ่งบางสิ่งที่แบบเขาจะยิ่งใหญ่ได้ ยิ่งใหญ่ได้โดยอะไรไม่รู้

ราศีธนูก็เป็นคนที่แบบเหมือนกับอยู่นิ่งไม่ได้

ส่งไปก่อนเดี๋ยว
ไม่ใช่พี่ต้องบอกว่าเดี๋ยว
ตัวเขาเนี่ยคิดลบเรื่องความรักในในมือขวาเห็นไหม
พอในมือขวาเส้นใจเขาอยู่เนินพฤหัส
ซึ่งจริงๆแล้วก็มีสัญญาณกับการเลือกคบคน
ผมใช้เป็นสถานการณ์ได้ไหมฮะ อ่าได้
สมมติว่าเอ่อไปเที่ยวกัน
ไปเที่ยวกันแล้วเอ่อน้องเค้กเนี่ย นั่งอยู่กับเพื่อน ค่ะ

นี่คือสถานการณ์คุณทำยังไงก็ได้
ให้คุณเค้กสนใจคุณโดยไม่ใช้คำพูด

เฮ้ยเจอเฮ้ยเฮ้ย
เชิญเชิญเชิญเชิญเชิญเชิญค่ะเชิญเชิญ

ได้กับเพื่อนแล้ว
นี่เอาไหน ให้เขาให้เขาสนใจใช่ไหม

Feels good.
เฮ้ย อันนี้ถือว่าเขาอาจจะเกรงกลัว

ไอ้ลี่ด้วยเหรอ เอ้ยลี่

ทุกค่ำคืนเป็นอย่างไร

เหมือนตอนที่ผมเจอมัน เหมือนตอนที่มันเจอ
มัน เอ๊ะ เอ๊ะ น่ากลัวแกน่ากลัวมากแกน่ากลัวมาก

ถ้าทางเขาจะเป็นเป็นคนที่ค่อนข้างขี้อาย ใช่
ดูรู้เลยดูรู้เลยมีมาตรมีฟอร์มอ่ะนะ

คือแบบไม่ให้เกินเลยขอบเขตที่สมบูรณ์
ให้เกียรติกัน เอาละนะฮะ ครับแล้ว
วันนั้นหลังจากคุณร้องเพลงเสร็จ คุณจะขอเซอร์ไพรส์เขาแต่งงานยังไงฮะ
สมมุติว่าคุณต้องทำอย่างนั้น ต้องต้องต้องเป็นสถานการณ์หน่อยฮะ
สมมติคุณต้องร้องเพลงเพลงเร็วก่อนแล้วพวกเราเป็นแดนเซอร์ก่อน

ทุกคนที่มาในวันนี้นะครับ วันนี้ผมก็เตรียมบางอย่างจะมาเซอร์ไพรส์สำหรับคนพิเศษของผมนะครับ
วันนี้ผมจะมาขอแต่งงานครับ